ตรวจสอบข่าวกันอย่างเข้มข้นกันต่อนะครับ
กรณีที่เกิดขึ้นในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้าวันนี้
เรื่องราวเกิดจากโซเชียลเกิดจากคลิป
ใช่แล้วค่ะก็เป็นคลิปที่เชื่อว่าหลายคนก็เห็นกันหลายครั้งแล้วด้วยเหมือนกันนะคะ
สำหรับกรณีที่มีสาวคนนึงบอกชื่อแล้วกันเพราะเขารู้กันหมดแล้วเนอ

แล้วเจอแฟนตัวเองอยู่กับผู้หญิงอีกคนนึง
ซึ่งผู้หญิงเปลือยกายอยู่ผู้หญิงคนนี้คือน้องปอมแปม
เกิดเป็นเรื่องเป็นราวโมโหโกรธทากันนะคะ
แล้วก็น้องมะนาวเนี่ยไล่น้องปอมแปมออกไปนอกห้องในสภาพที่เปลือยเปล่า
แล้วก็คลิปนี้เนี่ยถ่ายไว้แล้วไม่รู้ใครแหละ
เอามาปล่อยน้องมะนาวบอกน้องมะนาวไม่ได้ปล่อยมือถือหล่น
แต่ณตอนนี้เกิดเป็นคดีความเรียบร้อยแล้วเพราะว่าน้องปอมแปมมาแจ้งความ
มะนาวก็เดินทางมารับทราบสี่ข้อกล่าวหายอมรับผิดและขอโทษนะคะ
แต่ว่าน้องปอมแปมบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นซึ่งหน้า
ตอนนั้นน้องขอร้องแต่มะนาวไม่ให้โอกาส
ครั้งนี้อย่าขอโทษกันผ่านสื่อมาเจอกันตัวต่อตัวมาขอโทษกันต่อหน้า
ก็น้องปอมแปมผู้เสียหายออกมาสัมภาษณ์สื่อเลยค่ะยอมรับนะเล่าให้ฟังเลยบอกว่า
รู้จักผู้ชายแค่หนึ่งวัน คือเพิ่งรู้จักกันนะคะ
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าผู้ชายมีแฟนอยู่แล้วทีนี้เรื่องก็คือว่าผู้ชายเขาส่งไลน์มาชวน
บอกว่าให้มาหาที่ห้องก็มาเอาก็อาจจะมีความชอบพอกันก็มา
ทีนี้มาเนี่ยตอนแรกไม่ได้อยู่กันสองต่อสองมีเพื่อนผู้ชายกับผู้หญิงอยู่ด้วย
ก็นั่งคุยกันเรื่องกระโปรงกระเป๋าทีนี้เวลาประมาณสักตีหนึ่ง
เพื่อนทั้งสองคนเนี่ยกลับไปปอมแปมบอกว่า
พออยู่กันสองต่อสองในห้องเขาก็รู้แล้วล่ะว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็ตามประษาวัยรุ่นน้องว่าอย่างนี้นะคะ
ครับ ตามประสาวัยรุ่นก็ปล่อยให้อารมณ์พาไป ทีนี้ปรากฏว่าได้ยินเสียงเคาะประตู
มะนาวบอกว่ามะนาวกลับมาตีสามได้ยินเสียงเคาะประตูดังขึ้น
เขาบอกว่าผู้ชายตกใจมาก พอเห็นผู้ชายตกใจแบบนั้นเขาเองก็ตกใจว่าแบบ
เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นก็เลยรีบวิ่งหนีเข้าไปที่อีกห้องนึงด้วยสภาพที่เปลือยกาย
คือยังไม่ได้ใส่อะไรเลยเขาบอกว่าขออภัยนะคุณผู้ชมน้องหม่อมแหม่มพูดคำนี้บอกว่า
ซวยจริง ๆ ไม่เคยคิดว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้นกับตัวเองนึกว่ามีแต่ในละครค่ะ
เข้าไปในห้องซึ่งเป็นห้องนอนแล้วก็คว้าผ้าห่มในห้องนอนนี่แหละมาคลุมตัวเอาไว้
แล้วก็ได้ยินเสียงมะนาวเนี่ยคุยกับแฟน ทำนองว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมคาใครมา ครับ
อะไรแบบไหนเพราะว่าเห็นเสื้อผ้าของผู้หญิงกองอยู่ อืม
ผู้ชายก็ตามคลิปนะคะก็ไปเรียกน้องปอมแปมออกมา
สุดท้ายน้องก็ออกมาแต่น้องบอกน้องกลัวมากน้องกลัวจริง
อย่างที่เห็นในคลิปน้องขอโทษขอโทษแล้วแล้วน้องก็ร้องขอร้อง
บอกว่าอย่าทำหนูเลยอย่าทำกับหนูแบบนี้
ไม่รู้เรื่อง ตัวเขาเองเขาบอกว่าเขารู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรม
ที่เรื่องราวเกิดขึ้นเนี่ยมะนาวทำกับเขาซึ่งหน้า
แต่น้องมะนาวออกมาขอโทษผ่านสื่อ
แล้วทำไมไม่ขอโทษต่อหน้าเขา ใช่ ขอโทษส่วนตัว
แต่ส่วนประเด็นที่หลายคนมองว่าน้องมะนาวมีอาวุธในมือหรือเปล่า
เพราะว่าน้องปอมแปมดูกลัวมากดูตัวสั่น
แปมออกมายืนยันนะคะว่าน้องมะนาวไม่ได้มีอาวุธอะไรเพียงแต่เขาตกใจแล้วเขาก็กลัวจริง
มันมันยังไม่ยุติธรรมมันแล้วหนูก็รู้สึกว่า ถ้าคุยทางโทรศัพท์อะ

อะไรเลยค่ะ เพราะวันนั้นที่หนูขนาดหนูอยู่ต่อหน้าเขาหนูขอร้องเขาอะ ความ ลองนึก
นึกกลับกันดูว่าถ้าเป็นคนลองเป็นเราอยู่ในสถาน
แล้วเห็นแบบมนุษย์เราไม่น่าจะ
ต่อหน้าเขาหนูยังอันนี้ยังยังแบบเขายังไม่โอเคอะไรกับหนูเลยค่ะแล้วนี่หนู
ที่เป็นเจ้าของคลิปเนี่ยแหละก็เดินทางมารับทราบข้อกล่าวหา
สถานีตำรวจนครบานห้วยขวางแล้ว
รับผิดทุกอย่างแล้วก็ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ขอโทษทุกคนเลยทั้งฝ่ายชายที่เป็นแฟนหนุ่มของตัวเอง

จะขอโทษที่ทำให้ทุกคนเดือดร้อน ไม่ว่า
เป็นป๋อมแปม คุณป๋อมแปมนะคะ แล้วก็ตัวแฟรงค์นาวเอง แล้วก็ ครอบครัวครอบครัว

ที่ทำให้เดือดร้อนกันนะคะ เพราะด้วยความที่รู้เท่าไม่ถึงการของมะนาวเองจริงๆค่ะมะนาวต้องขอโทษด้วยค่ะ ขอโทษจริงๆค่ะ
คือน้องมะนาวบอกว่าพยายามโทรศัพท์หาน้องปอมแปมแล้วนะ
เพื่อที่จะนัดเจอนัดคุยกันแต่ว่าน้องยังไม่รับโทรศัพท์

อืมเดี๋ยวรอดูว่าเขาจะนัดเจอกันยังไงนะคะ

จะแจ้งสี่ข้อหากับน้องมะนาวก็คือ
ข่มขืนหรือบังคับขืนใจให้กระทำการ
หมินประมาทดูหมินซึ่งหน้า
และกระทำการให้ได้รับความอับอายค่ะ

มาพบที่สารแขวงพระนครเหนือในวันที่
ก็คือพรุ่งนี้เพื่อฝากขังต่อไปนะคะ
มะนาวก็บอกกับแฟนเนี่ยก็เลิกแล้วนะฮะ

แหมมีสายสืบโซเชียลก็ไปสืบว่า
แฟนมะนาวผู้ชายในคลิปเนี่ย
เป็นไฮโซดริกีนักเรียนนอกหรือเปล่า
เรื่องนี้แล้วแต่เหตุผลของแต่ละฝ่าย
แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของคดีเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ก็จำเป็นที่ต้องดำเนินคดีกันต่อไปในข้อหาต่างนะครับ